วันนี้หนึ่งกรกฎาคมนะครับท่านผู้ชมครับ
ต้นเดือนก็สลากกินแบ่งรัฐบาล ไทยรัฐทีวี ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ถ่ายทอดสด ท่านคงทราบผลรางวัลกันแล้วนะครับถูกต้อง ค่ะ
เลขดังที่เฝ้าติดตามกันอยู่ อ่าเรามีไหมฮะ
รางวัลของหนึ่งกรกฎาคมวันนี้นะครับเลขของแม่น้ำหนึ่งนี่ก็ตามกันอยู่
ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวค่อยมาดูเรื่องของแม่น้ำหนึ่ง เออนี่สองเก้า
เจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งเจ็ดรางวัลที่หนึ่งนะครับโอ้โหแล้ววันนี้เนี่ย
สมุทรปราการนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นร้านขายลอตเตอรี่รายใหญ่
ที่ตลาดสำโรงนะฮะเดี๋ยวพาไปดูนี่ฮะร้านแม่จำเนียนสาขาห้า
เกิดอะไรขึ้นกับน้องคนนี้เดี๋ยวไปดูคลิปก่อนครับ
รางวัลที่หนึ่งนะคะ หนึ่งใบค่ะ โอ้จริง
อ่าดีใจด้วยนะคะ น้องน้ำ
แอดมินสุดสวยของเรานะคะ น้อง
สวยๆของเราถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ รางวัลที่หนึ่งเข้าร้านแม่จันเนียสาขาห้า อะลอง อะดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วย รางวัลที่หนึ่งนะคะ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

จริงค่ะเป็นดิฉันก็คงจะกรี๊ดแบบนี้แล้วค่ะ
คงจะดีใจแบบนี้เลยจริงนะ คือเธอเป็นแอดมินของร้านขายลอตเตอรี่อะ นะ ค่ะ
หกล้านนะฮะเธออยู่ประจำร้านแม่จำเนียนสาขาห้าตลาดสำโรง

เธอบอกว่าอย่างนี้ฮะไม่คิดไม่ฝันว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ที่เอาซื้อเลขเอามาซื้อเนี่ยเป็นเลขของรถจักรยานยนต์

ทีนี้งวดนี้ในร้านเนี่ย
เหลือเลขนี้อยู่ใบเดียว
ที่เหลือเนี่ยคือให้ลูกค้าไปแล้วนะ
พอถึงเวลาถ่ายทอดสดผลการออกรางวัล
พบว่าเอ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นภาพอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะ
เจ้าของร้านนะฮะบอกว่ารางวัลที่หนึ่งในงวดนี้เนี่ย

มีลูกค้าที่ซื้อผ่านทางออนไลน์กับร้านไว้สองใบ
เขาก็ถูกไปด้วยอยู่ที่สิงห์บุรี
แต่ไม่ต้องห่วงทางร้านเนี่ยเก็บไว้ให้แน่นอนส่งถึงมือแน่นอน
โอ้โหนี่ฮะแสดงความดีใจด้วยนะครับ
อันนี้แม่จำเนียนแม่ จำเนียน ครับ ใช่ ค่ะ นี่ก็น้ำตาไหล